วันนี้คือมาเพื่อมาดำเนินคดีมามามาหาคนที่ปลอมเฟซเข้ามาด่าดิฉัน
เช่นไม่ใช้หน้าจริง หน้าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ชื่อปลอม แล้วก็มาด่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ
เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีพรบคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ การใส่ร้าย อะไรต่างๆเนี่ย
ก็จะต้อง เป็นไปตามกฎหมายนะคะ เอ่อ
วันนี้โลกโซเชียลเนี่ยมันควบคุมยาก แต่ใครที่ตกเป็นเหยื่อของโซเชียลอย่างดิฉันเนี่ย
วันนี้ดูข่าวก็สามารถจะทำตามแบบได้นะคะ มาขอความช่วยเหลือจากที่นี่ได้เช่น
ยวกัน และในส่วนการที่เราพูดคำว่าอีช่อเนี่ยเรายืนยันว่าเราไม่ได้ด่าคนอื่น หรือเป็นการเปรียบเปรยอย่างที่คุณคุณท่านสสได้ชี้แจงใช่ไหมฮะ ถูกต้องค่ะ
ลักษณะมันเป็นยังไงคำว่าอีช่อแถวแถวราชบุรี ไม่ใช่
คือตอนเนี้ยมันมันก็มีการบิดเบือนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดดู Facebook ดิฉันย้อนหลังให้ชัดเจนทั้งหมดก็จะ แปลว่าอีช่อเนี่ยก็คือคนที่ไม่อยู่ในกฎระเบียบ เขาก็จะด่ากันในบ้านเปรียบเปรยด่ากันเพียงในบ้านว่าอีช่อ แต่วันนี้มันไปไกลถึงขั้นที่ว่ามีในพันทิปอะไรต่ออะไรที่ ที่ที่ไป พูดถึงว่า

พากษ์วิจารณ์ก็โอเคว่าปิดผิวแถหรืออะไรก็โอเคค่ะเพราะว่าอันนี้ก็พูดตามที่ แสดงออกนะคะเพราะว่ามันมีอีช่อหลายคนใน สภา ในในในโซเชียลเขาเรียกร้องให้ท่านสสออกมาขอโทษ รู้สึกยังไงครับ แล้วจะขอโทษไหมเรื่องคำ เพราะเขาไปตรวจสอบกันแล้วบอกว่าคนราชบุรี หลาย ๆ คนบอกไม่เคย ขอโทษเรื่องอะไรคะ

เป็นคำที่ดิฉันใช้ในบ้านดิฉัน เอาไว้ ว่ากันใน บ้าน โอเค โอเค ชัดเจน
ครับ ค่ะ และในความหมายของอีซ้อมันมีความเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะแค่ไปคล้ายกับชื่อสสบางคนเท่านั้นในความหมายของคุณสสครับ ความหมายนะคะ ใช่หมายถึงที่อาจจะมีข้อมูลที่เป็นข้อผิดพลาดกันอยู่มันมันคุณอาจจะหมายถึงว่ามันแค่ไปซ้ำกับชื่อของเขาเท่านั้นประมาณนี้ไหมฮะ มันแค่
จะไปซ้ำชื่อของเขาเออ ก็

เอาไว้ว่าคนในบ้านอยู่แล้ว

มีหลายคนมองว่าเจตนาเนี่ยเหมือนกับตำหนิท่านสส.

คือไม่ฟังกฎระเบียบข้อบังคับการประชุมนะคะ รู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่เคยรู้จักค่ะ ไม่เคย เออไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยนะ
ค่ะ เออ ถ้าเขาตบก็หนี ไม่สู้นะฮะ ค่ะ ไม่สู้ค่ะ